รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
เวลาสระไม่สบายอย่างนี้ค่ะหนูก็เป็นคนดูแลสระทั้งหมดเลยค่ะ
เอายาให้กินเช็ดตัวให้วัดไข้ให้ค่ะ
แต่เวลาหนูไม่สบายค่ะ สามไม่เคยสนใจเลยค่ะ
พ่อกับแม่ทำงานหนักมาโดยตลอด เดี๋ยวเวลาหนูป่วยค่ะ
พ่อแม่ไม่มีเงินก็ ยืมเขาเขาไม่ให้ก็ต้องมาแคะกระปุกค่ะ
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย
ตลอดการแข่งขันตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลง
เพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการนะครับที่เรียกว่า
เป็นขวัญใจเป็นเพื่อนใจของชาวรากย่าทุกท่านเลยนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปพบกับเราสองคนในรายการร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง สู้ชีวิต ลูกทุ่ง
แล้วก็ยังคงเป็นช่วงพิเศษนะครับ
เป็นร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอนนักสู้รุ่นจิ๋ว
ยังคงเป็นเรื่องราวนะครับเป็นการต่อสู้ของเด็ก
เยาวชนของเราเหมือนเดิมครับช่วงนี้

ใดก็ตามที่นักสู้รุ่นจิ๋วของเรานะคะ
ร้องครบสิบเพลงก็หยิบไปเลยค่ะ

ตอนนี้เราก็ยังคงอยู่กับครอบครัวนี้นะครับ
ของน้องเด็กผู้หญิงอายุสิบขวบ

โอ้โหเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ

สิ่งที่นักสู้ตัวเล็กนักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วของเราต้องการนะฮะ

ก็คือรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะ

ไปชมเรื่องราวภาพชีวิตของเธอกัน

ค่ะ ครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนพร นามสกุลเนียมมาค่ะ
ชื่อเล่นชื่อกุ๊กกิ๊กค่ะ อายุ สิบ ปีค่ะ เรียนอยู่ชั้นป สี่ ค่ะ
ที่บ้านหนูอยู่กันห้าคนค่ะ มีพ่อ มีแม่ มีพี่ค่ะ มีน้องแล้วก็มีหนูค่ะ
พ่อเป็นตำรวจจราจร
อายุประมาณ ห้าสิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ ถือว่าอายุเยอะมากเลยค่ะ
เวลาไปหาหมอเขาก็จะให้แบบที่พ่นยามาค่ะ

พ่อไอเสียงดังบางวันก็นอนไม่ได้เลยค่ะ
นี่คือพ่อของหนูค่ะ พ่อชื่อพ่อเหน่งค่ะ
ผมเป็นโรคภูมิแพ้ครับพออากาศเย็นปั๊บจะไอ

หนูกลัวพ่อจะจากหนูไปค่ะ
แข็งแรง พอยังอยู่อีกนาน
แม่เป็นช่างเสริมสวยค่ะ
แม่เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
คือเขาไม่มีแรง
สมมุติว่าเขาสระผมหัวเดียวเงี้ยค่ะ

เขาต้องเรียกหนูไปช่วยสระผมค่ะ
สงสารแม่ค่ะ อยากให้แม่เจอหมอเฉพาะทาง
เมื่อก่อนหนูไว้ผมยาวค่ะ แต่ว่า
แม่ไม่ค่อยดีหนูก็เลยตัดสินใจตัดผมช่วยแม่
แม่จะได้ไม่ต้องมายืนถักเปียให้หนูค่ะ
นี่แหละค่ะแม่ของหนูค่ะ

กิ๊กเขาก็ช่วยกวาดบ้านถูบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ให้หยิบจับอะไรก็หยิบทันทีค่ะ

เวลาเราทำงานกวาดบ้านทูบ้านอย่างนี้ค่ะ
ไม่ไหวค่ะ เดินนิดเดียวก็เหนื่อย
ทำผมลูกค้าก็ไม่ไหวค่ะ หอบค่ะ

กลัวเป็นอมพฤกษ์อมพาตนะคะ
ส่วนพี่คนโตของหนูเขาก็เป็นออทิสติกค่ะ
เขาจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
เขาก็จะพูดในภาษาของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาไม่ออกไปเจอโลกภายนอกเลย
เขานั่งอยู่แต่หน้าคอมอะค่ะ
พี่หนูจะมีหนูเป็นเพื่อนคนเดียวในชีวิตเลยค่ะ

พี่เขาเป็นน้ำในสมองเยอะไปค่ะ
พี่เขาต้องฝังสายยางไว้ตรงคอ
ถึงพี่เขาจะไม่ได้เรียนจบเหมือนคนอื่นเขา
แต่ว่าพี่เขาก็มีความสามารถค่ะ
พี่เขาเป็นอย่างนี้แต่พี่เขาเก่งคอมพิวเตอร์มากค่ะ
พี่เขาชอบดูรูปทะเลค่ะ
แต่แม่เคยไปเห็นทะเลจริง
หนูก็จะถามว่าพี่การ์ดอยากไปเปล่า

หนูก็บอกว่า เดี๋ยวน้องจะหาเงินพาไปนะ
หนูรักพี่หนูมากที่สุดเลยค่ะ
พี่เขาไม่เหมือนเด็กคนอื่น
แต่หนูก็อยากทำให้พี่เขารู้สึกว่าพี่เขาเป็นเด็กปกติเหมือนเด็กคนอื่นค่ะ

น้องก็รักพี่กัดนะ
และหนูก็ยังมีน้องชื่อเล่นชื่อสาค่ะ
เป็นหลานของแม่ที่แม่รับมาเลี้ยงตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
แม่เขาก็จากไปตั้งแต่
ส่วนพ่อเขาก็ต้องไปทำงานต่างจังหวัด
แต่ว่าตอนนี้พ่อเขาก็เสียไปแล้ว
นี่แหละค่ะน้องหนูก็จะตัวสูงกว่าหนูนิดนึงค่ะ

รักน้องเล่นกับน้อง

หนูอยากได้เงินไป ทำแว่นใหม่ให้พี่กัดค่ะ
เพราะว่าแว่นนี้ค่ะใช้มาเกือบจะสิบปีแล้วค่ะ
คือพี่เขาสายตาไม่เท่ากันค่ะ
เลนมันเหลืองเก่ามากเลยค่ะ
เวลาใส่มันก็จะเล็กกว่าตาพี่กัดค่ะ
รักแม่ค่ะ แม่จ๋าอยู่กับหนูไปนานๆสู้ๆนะ หนูชอบเห็นทุกคนมีความสุขหัวเราะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครอบครัวมีความสุขแล้วหนูมีความสุข
มาพบกับน้องกุ๊กกิ๊กนะครับเพื่อแว่นตาอันใหม่ของพี่
น้องสาวที่แสนดีขอสู้เต็มกำลัง

สวัสดีครับสวัสดีครับ

คุณแม่แล้วก็น้องสาค่ะ
ขอต้อนรับคุณพ่อเน่งนะครับคุณแม่ศรีนะครับ

ลูกสามคนต้องดูแล
ทำไมสาเขาถึงมาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ได้ฮะ
แม่เขาไม่รู้ไปไหน

เฮ้ย ไม่ขนาดนั้น จริงปะเนี่ยทำไมทำสาเขาอย่างนั้นเขาตัวเล็กนิดเดียวเอง
แล้วเขาก็เป็นน้องเราด้วยอะ

อยากให้เขาคิดเหมือนพ่อแม่หนู
ก็คือพ่อแม่แท้ของสาค่ะ

หนูก็เป็นคนดูแลสระทั้งหมดเลยค่ะ
เอายาให้กินเช็ดตัวให้

สามไม่เคยสนใจเลยค่ะ
เรามีอะไรจะแก้ต่างหรือเปล่าเนี่ย

กิ๊กดูแลสาดีไหม

แม่ลงไปสามวินาทีทะเลาะกันอย่างกับหมาแล้วอะ

สามวินาทีเท่านั้น

สาเนี่ยที่พี่กุ๊กกิ๊กเขาอยากให้สารู้สึกเลยก็คือว่า

สาร้องไห้ตลอดเลยทำไมอะ
ตอนนี้สารรู้สึกอะไรทราบซึ้งหรือว่ารู้สึกอะไรลูก

มีความสุขนะ ตื้นตัน

ได้ยินน้องไหม

เยี่ยม

เอาเงินไปซื้อแว่นตาใหม่ให้พี่กัสนะ

ถ้าเงินเหลือเดี๋ยวน้องก็จะพาไปเที่ยวนะ

คือ ฮะ

เพลงแรกบอกเลยว่าจังหวะมาอย่างเร็วอย่างเร็ว
วนะฮะอย่างแดนซ์เลย ค่ะกุ๊กกิ๊กคะเพลงนี้เก่านะเผลอเนี่ยตอนเพลงนี้ดังเนี่ยกุ๊กกิ๊กยังไม่เกิดเลยอะ รู้จักเพลง
นี้ไหมคะ ร้องได้ไหมคะเนี่ย รู้จักค่ะ
ถ้ากังวลทางรายการเรามีตัวช่วยให้เพื่อให้ผ่านเพลงแรกไปให้ได้ก่อน ถ้าอยากใช้ก็ได้ตั้งแต่เพลงแรกนี้เลย

จะไม่ถามว่าสู้หรือหยุดเพราะยังไงก็ต้องร้อง
แต่ว่ามีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยได้ตั้งแต่เพลงแรก

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไปครับ

หมายเลขหนึ่งถึงหกกุ๊กกิ๊กครับ

บอกได้ไหมคะ เพราะว่า สาสามแล้วสาก็เชียร์เลขสามด้วยค่ะ อ๋อ

ถ้าเกิดออกมาเป็นร้องผิดได้หนึ่งคำ
เขาจะขอบคุณเองมากเลยซะ

นี่มันเป็นตุ๊กตาแบบไหนเหรอสา

ที่ย่าซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดค่ะ

ก็ตัดสินใจโหลดเกมแต่งตัวผู้หญิงพอจะลบค่ะก็
เสียดายตัวที่หนูแต่งกับภาษาแต่งที่พยายามแต่งมาด้วยกันค่ะ
มีความทรงจำที่ดีด้วยกันนะ

ครับสมัยนี้ เอาละดูซิว่าแผ่นที่สามที่น้องสาเขาให้เลือกเนี่ยมันจะเป็นอะไรนะครับ
มาดูกันนะครับตัวช่วยแผ่นที่สามนะครับก็คือ

ตัวตุ๊กตาเหรอ ถ้าได้แผ่นอะไรนะฮะ ยี่สิบตัว
ต้องให้เขาล่ะเพราะว่าตัวช่วยแผ่นที่สามนี้นะครับ

เป็นการแบบยันไว้แค่นี้อยู่เลยอะ ไม่สามารถทะลวงเข้าไปถึงเขาได้ โอ้ย โอ้ ข้ามเพลง
ไปเลยครับ ไม่ต้องร้องครับ พี่กัสว่าไงพี่กัส ยี่สิบตัวโอเค ตอนนี้ไปแค่สิบตัวก่อนยังร้องไม่จบ เอาละ
เขาอุตส่าห์ให้เบอร์สามออกมาเป็นข้ามเพลงนี้ไปเลยเนี่ย เพลงแรกนี่ไม่ได้
ไม่ต้องร้องกันได้เลขเด็ดมาจากสานะฮะข้ามแบบนี้เพลงแรกรับ
เอาล่ะนี่คืออินโทรเพลงที่สองสำหรับกุ๊กกิ๊กค่ะเพลงแรกนี่ไม่ได้ร้องเลยนะผ่านฉลุยแล้วก็ได้ตังค์ไปแล้วหนึ่งหมื่นบาท
เพลงนี้อยากฟังเสียงจะมีโอกาสได้ฟังเสียงกุ๊กกิ๊กไหมเนี่ย
มีค่ะ เพราะว่าตัวช่วยข้ามไปเลยมันไปแล้วค่ะ
คือมาแข่งขันในรายการเราเนี่ยหวังว่าต้องเปิดตัวช่วยข้ามไปเลยอย่างเดียว
นอกนั้นไม่ได้เลยหรือยังไงได้ไหมร้องพอร้องได้ไหม
รู้จักไหมเพลงเมื่อกี้เพลงชื่ออะไร เพลงอะไร รู้จักค่ะ ถาม ถามคนที่เขาอยากร้องค่ะค่ะ
เพลงนี้เขาชอบค่ะ เหรอ แล้วใครอะใครใครคือคนที่เขาอยากร้องอะ
เพลงนี้ใครชอบ เหรอสาเพลงนี้ สาค่ะ สากับสากับพ่อค่ะ
เหรอเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรคะสา สองลุมหนึ่ง สองลุมหนึ่ง
เพลงนี้ร้องได้แน่นอนใช่ไหม เราจะมีโอกาสได้ฟังเสียงของกุ๊กกิ๊กใช่ไหมคะ ได้ไหม
ค่ะ ร้องได้ครบทุกคำเลยไหมเนี่ย ก็ตื่นเต้นค่ะ
แล้วเราจะทำยังไงให้หายตื่นเต้นได้อะคะ ไปกอดสาขอกอดหน่อย เฮ้ยไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวเจอนี่ฝ่ามือพิฆาตอีก ทีเนี้ยเราจะไม่ให้กุ๊กกิ๊กเดินไปแล้ว
ต้องให้สาเดินมา เพื่อเป็นกำลังใจนะเพลงนี้สองหมื่นเลยอะ
อีกเพลงหนึ่งครบสี่หมื่นแล้วจะได้กลับบ้านกัน ถ้าไม่ได้เงินความผิดเองสา
ขอกอดหน่อยได้ไหมมาลุกมาหน่อยมาแล้วคนดีมา

สาสาน้ำหนักเท่าแม่เลยค่ะ
นี่ก็อายุไล่กันนะคุณแม่เนาะโตมาด้วยกันน่ะเออน่ารักขอบคุณสานะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายกลับบ้านไง ขอบคุณนะบ๊ายบาย
เป็นสายแบบเป็นสายเกลียน
สายเกลียนสายเกลียนยอกย้อน
อันนี้ก็ชอบแย่ สนุกเขาล่ะสองคนเนี้ยนะ สายแย่
นี่แย่นี่ก็แย่ขึ้นนะเอาล่ะฟังอินโทรไปแล้วนะครับ
สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้นะครับ เอาล่ะ ถ้าไม่ใช้ต้องร้องให้ถูกทุกคำตั้งส

กันแน่ครับ นะคะกุ๊กกิ๊กอยากพูดอะไรกับคุณพ่อไหมอยู่ตรงนี้แหละแต่พูด
กับคุณพ่อ พ่อเพลงนี้พ่อชอบมากวันนี้หนูก็จะมาร้องเพื่อได้เงินไปซื้อแว่นให้พี่กัส
แล้วนะ คุณพ่ออยากบอกอะไรกุ๊กกิ๊กไหมคะ ผมเชื่อในความสามารถเขา เขาคงร้องได้ครับ ค่ะ นะครับ
บาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้

หนึ่งคนคนนี้

คนที่ผิดหวัง ถูกหลอกหักหลัง
จากคนไว้ใจ ถูกคนสองคน เขารุมสุมไฟ
ถามหน่อยได้ไหม ทำไมใจร้ายเหลือเกิน
ก็ใครไม่รู้แอบชู้แฟนฉัน
เข้ามาพัวพัน ไม่ได้รับเชิญ
แฟนฉันร่วมมือให้เขาล่วงเกิน
ฉันหมดแรงเดินจำยอมต้องนอมจำนน

สองรุมหนึ่ง ฉันโดนจับตึง
แล้วโยนบ่อบึงที่มันมืดมน
ใจ คน สีดำดังโคลนนี่
หรือคือคน ที่บอกว่ารักฉันหนักหนา
ถ้าหมดรักฉัน อย่าหันอย่ามอง
ออกไปทั้งสองไม่ต้องร่ำลา
ยิ่งทำเห็นใจ ยิ่งร้ายมากกว่า
เหมือนถูกยาชาเวลาถูกสองคน รุม ร้องได้ให้ล้าน